หลังเกมนะครับแน่นอนครับก็มีเรื่องของการยิงจุดโทษที่ธีราทรเนี่ยเขาออกมาโพสต์สื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับว่าอยากอยากจะขอโทษแฟนบอลไทยแล้วก็ถ้าเกิดว่า เล่นไม่ดียังไงเนี่ยขอให้มาลงที่เขาคนเดียวซึ่งแน่นอนครับแฟนๆก็แห่เข้าไปให้กำลังใจเพราะว่าไม่ใช่ความผิดของอุ้มธีราทรเช่นเดียวกันครับธีรศิลป์แดงดานั้นก็ปกป้องน้องๆนะครับแล้วก็บอกว่าทุกคนเนี่ยสู้ด้วยใจและเชื่อว่าจะกลับมาได้ติดตามนะครับได้จากรายงานของคุณ
กชัยคุณโทครับ แม้ว่าทีมชาติไทยจะทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่นักฟุตบอลทีมชาติไทยและก็แฟนบอลไทยยังมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบที่สามได้ครับ ผลเสมอของทีมชาติไทยทำให้มีคะแนนตามหลังทีมชาติเวียดนามอยู่สามแต้มแต่โปรแกรมการแข่งขันเหลือเพียงแค่สามนัดเท่านั้นโดยในรอบสิบสองทีมสุดท้ายจะคัดเอาทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มแปดทีมและ

ทุกคนในทีมผู้เล่นทุกคนในทีมก็ยังมุ่งมั่นก็จะจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็คือปีหน้าเดือนมีนาคมก็
ก็มีนักฟุตบอลที่มีคุณภาพอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าสามารถทดแทนกันได้
ซึ่งสองนัดแรกผมก็ไม่ได้เล่นก็ยังทำผลงานกันได้ดี
ขณะที่กลุ่มแฟนบอลไทยที่เดินทางมาเชียร์ในเกมนี้
แม้ว่าจะเสียดายที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้
แต่ทุกคนก็เชื่อว่าเกมที่เล่นในบ้านของเรา

จะทำให้ทีมชาติไทยทำผลงานได้ตามเป้าที่วางไว้
ก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ก็เสียดาย
ไม่ใช่โชคของเรามันเป็นจังหวะจริง
แต่วันนี้เล่นดีครับผมว่าเล่นดีประทับใจครับ

คือประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่ของ

ใส่เต็มที่มากที่สุดสำหรับเกมสุดท้ายยังไง
แม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากและกดดัน เพราะหากไม่สามารถทำได้ตามเป้า โอกาสที่จะตกรอบก็มีสูงเช่น